ดูความคืบหน้ากรณีคุณแอนทองประสมนางเอกและผู้จัดละครชื่อดัง
ที่พี่แอนเนี่ยถูกคนใกล้ชิดสนิทและไว้ใจขโมยของในบ้าน
ทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปรวมแล้วมูลค่ากว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ

คือจริงแล้วจับตัวผู้ก่อเหตุได้หลายวันแล้วนะคะ

ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาติดพนันออนไลน์ค่ะพี่อุ๋ย
ขโมยของจะเอาไปใช้หนี้พนัน
แล้วตอนนี้ตำรวจคัดค้างการประกันตัวเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงข่าวนะคะ
เป็นภาพที่วีดีโอคอลกับพี่แอนภาพเมื่อกี้นะคะ
แล้วก็เขียนข้อความว่าส่งใจไปรัวโดนขโมยขึ้นบ้าน
เสียทรัพย์สินเป็นสิบล้านหน้าเหลือสองนิ้วแล้ว
ตอนนี้สู้นะคะพี่แอนเป็นกำลังใจให้

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ชิดมากด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้
จากพี่สมเกียจค่ะผู้จัดการส่วนตัวของพี่แอน
แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับพี่แอนนะคะก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือคอนโดที่ถูกขโมยขึ้นบ้านเนี่ยค่ะอยู่แถวทองหล่อ

แต่ก่อนหน้านี้ตั้งใจว่าไม่อยากจะให้มันเป็นข่าวใหญ่อะไร

กลัวคนร้ายจะเอาทรัพย์สินไปแปรสภาพ
และกลัวจะจับคนร้ายไม่ได้เลยนิ่งเงียบเอาไว้ก่อนครับ
วันที่รู้ว่าคนร้ายขึ้นไปขโมยของเนี่ย
พี่แอนโทรบอกพี่สมเกียจว่าไปแจ้งความเป็นเพื่อนหน่อย
ก็ไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อพี่แอนก็ไปให้ปากคำ
และคนที่น่าสงสัยก็คือคนที่สามารถเข้าออกห้องได้
คนที่ใกล้ชิดคนที่ไว้ใจ

แจ้งความเสร็จเรียบร้อยคอนโดก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ ครับ
ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ตำรวจเพื่อสืบต่อ
ตำรวจเรียกสอบปากคำหลายคน
ก็คือคนที่เรียกสอบปากคำก็คือคนที่สามารถเข้าออกห้องของพี่แอนได้อะค่ะ นี่ไง
มันจะมีใครได้บ้างก็แม่บ้านก็คนใกล้ชิด
ที่คอยช่วยดูแลเรื่องงานเรื่องเสื้อผ้า
คนที่คอยติดตามพี่แอนหลายคนนะคะ
คุยคุยสักประมาณหกเจ็ดคน
สำคัญเลยคือสภาพห้องของพี่แอนไม่ได้ถูกงัดแงะอะไรเลย ครับ
มารู้ว่าของหายก็เลยต้องสงสัยคนที่เข้าออกห้องได้นั่นแหละ
เพราะมันไม่ได้มีการงัดแงะอะไร อืม
สินที่หายส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับเครื่องเพชรและเงินสดค่ะ
พี่สมเกียจบอกว่าเรื่องนี้พี่แอนเสียใจมาก
ยิ่งพอรู้ว่าคนที่ก่อเหตุคือลูกน้องสาวคนสนิท
ทำหน้าที่ประสานงานแล้วก็ทำงานใกล้ชิดเนี่ยค่ะ
เขารับสารภาพว่าเขาติดพนันออนไลน์
คือพี่แอนก็เลยเสียใจกับเรื่องนี้มากอะค่ะ
คนแบบว่าอยากทราบอะพี่ว่าเป็นคนในกองถ่ายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สมเกียรติ
เพราะเป็นคนคนใกล้ชิดพี่แอนก็ช่วยงานเนี่ยช่วยงานในกองถ่ายด้วยอะไรเงี้ย ค่ะพี่แอน
เสียความรู้สึกเสียใจมากไหมคะเพราะว่ามันเป็นคนใกล้ชิดเลยอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะไม่คิดเพราะว่าเขาก็ทำงานอยู่ระยะหนึ่งแล้ว
ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเขาอย่างเงี้ย อืมค่ะทำงานหลายปีหรือยังคะพี่
ประมาณน่าจะเจ็ดปี น่าจะเจ็ดแปดปีนะ โอ้ ค่ะค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอตำรวจใช่ไหมคะพี่ ใช่ก็ให้ดำเนินดำเนินการตามกฎหมายแหละ
ก็อย่างที่บอกว่าจริงก็ต้องขอบคุณแฟนไทยรัฐ

ที่ที่เป็นห่วงพี่แอนแล้วพี่แอนเองก็ก็คือทั้งเสียดายและเสียใจนั่นแหละก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ที่ให้กำลังใจ นี่แหละค่ะ
แต่เขารู้ตัวแล้วนี่ใช่ไหม รู้แล้วค่ะจับได้ตั้งหลายวันแล้วค่ะ
พี่อุ๋ยค่ะ คนใกล้ชิดล่ะค่ะ เป็น ผู้ช่วยอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวอะไรเนี่ยของคุณแอน
คือทางตำรวจผู้กำกับการสอนอทองหล่อบอกว่าเรื่องนี้
คนถามถึงเรื่องของกลางเยอะเลยว่าพี่แอนได้คืนไหม
ความเป็นห่วงพี่แอนแล้วอยากให้กำลังใจว่าของกลางโอ้โหทรัพย์สินเป็นยี่สิบกว่าล้านเนี่ย
พี่แอนได้คืนไหม ตำรวจบอกว่าสามารถติดตามกลับมาได้ครบค่ะ อืม ครับ
มีทั้งแบบนำกลับมาได้เลยอะ และมีทั้งบางส่วนที่เขาเอาไปจำนำในโรงรับจำนำ
ขอดูนี่เห็นไหม ก็ต้องไปอายัดจากโรงรับจำนำ
ผู้ต้องหาเอาของไปจำนำเนี่ยค่ะเราไล่เลียงให้ว่ามีอะไรบ้าง
เงินสดเป็นล้านนะคะมีแหวนเพชรต่างหูเพชรต่างหูเพชรหลายคู่อะค่ะ
สร้อยข้อมือเพชร บางอย่างก็เอาไปฝากขายไว้ ใช่ค่ะ
บางอย่างก็ยังอยู่เป็นชิ้นนะคะบางอย่างก็ไปจำนำ ก็ไปได้คืนมา
นาฬิกาแพงเนี่ยทองคำอีกอะค่ะ เจ้าของร้านที่รับจำนำหรือว่าอะไรต่างต่างนานา
ก็ต้องไปไล่เอากับผู้ต้องหาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะว่าเขารับไปไม่ได้
มันก็เป็นรับซื้อของโจรไงคะแต่เป็นของขโมยมามีเงินหนึ่งล้าน
มีเงินสดหนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ ทีนี้ค่ะ ที่ยังไม่ได้คืน
อย่างที่บอกว่าจับตัวได้หลายวันแล้วนะคะแล้วก็ฝากขังไปตั้งแต่ยี่สิบสาม
กรกฎาคมนะคะและท้ายคำร้องเนี่ยตำรวจคัดค้านการประกันตัวครับ
แต่คนก่อเหตุเขาไม่มีประวัติที่เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาก่อนอืม
เดี๋ยวก็จะมีการแถลงข่าวอะค่ะพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะคะตำรวจแจ้งมาแบบนี้
ก่อนหน้านี้คุณคิมเบอร์รี่หรือเปล่านางเอกสาวหรือว่าที่ว่าเคยมีคนไปเอากระเป๋าแพงๆจากในห้องคอนโดอะไรไปใช่ไหม
ค่ะก็น่าจะเป็นคอนโดย่านเดียวกันแหละค่ะ คือเป็นคนคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยเพราะมันต้องเข้าออกคอนโดได้ใช่ไหม ค่ะ